ห้ามนำเข้านะครับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นคือ
ที่สัตหีบแม่มาร้องทุกข์กับสื่อ

ลูกสิบขวบติดบุหรี่ไฟฟ้างอมแงมเลยฮะ

เอาโทรศัพท์ของแม่เนี่ยไปสแกนจ่าย
ค่าบุหรี่ไฟฟ้าครับคุณผู้ชม
คุณเอ๋นามสมมุตินะฮะเข้ามาร้องทุกข์กับสื่อ
บอกช่วยแม่ทีเถอะตอนนี้แม่ทุกข์ใจเหลือเกิน

แล้วนิสัยเริ่มจะก้าวร้าวไม่เชื่อฟังเถียงเก่ง
ขโมยมือถือแม่ไปสแกนจ่ายค่าบุหรี่ไฟฟ้าหลายครั้ง

แล้วก็คุณครูที่โรงเรียนก็เรียกไปตักเตือน

แอบเอาบุหรี่ไฟฟ้าไปสูบที่โรงเรียนครับสิบขวบ
คุณผู้ชม คุณเอ๋เล่าบอกว่าเด็กวัยนี้ถูกชักจูงง่าย
เขาไม่รู้หรอกว่ามันผิดเป็นอันตรายต่อตัวเขา
คุณเอตั้งคำถามว่ามันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร
บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายใช่ไหมเธอถาม
ตามตลาดสัตหีบยังมีเลยขณะนี้ระบาดตั้งแต่กลุ่มวัยรุ่น
ลามไปถึงเด็กเล็กแล้ว แม่อยากจะให้สื่อมวลชนช่วยกันกระจายข่าว
ตุ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหน่อย
ถ้าปล่อยแบบนี้เนี่ยลูกหลานแม่อนาคตไม่รู้จะไปทางไหน
ตามกฎหมายแล้วคุณผู้ชมฮะ บุหรี่ไฟฟ้านี่โทษหนักจำคุกห้าปี
ปรับไม่เกินห้าแสนบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ทำไมยุคนี้มันซื้อง่ายขายคล่องซะเหลือเกินคุณแม่ข้องใจฮะ ทำอย่างนี้มันมันไม่ถูกต้องไง เรารู้เขาจะเอามาขายเนี่ยเขาเรารู้ว่าอยากได้เงินอะแต่ว่าไม่น่าสมควรขายให้เด็กไง นี่ยังเด็กอยู่ไม่ใช่ว่าโตแล้ว เด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะแต่คุณมาทำอย่างนี้มันไม่ใช่ทำกับเด็กอะ เหมือนหลอกอะเหมือนหลอกเด็กอันนี้ก็ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาค่ะ ค่ะ ค่ะ ติเข้ามาช่วยหน่อย
นะคะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าลูกหลานเพราะว่าดิฉันเดือดร้อน
ลูกหลานก็ต้องมาตกเป็นธาตุอย่างนี้มันมันไม่ได้นะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นความห่วงของคนที่เป็นแม่นะคะ
เพราะลูกยังเด็กอยู่เลยอายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองนะคะ